แหม่คุณผู้ชมมันต้องอย่างนี้เลยข่าว นี้ค่ะเพราะอะไรรู้ไหมเรื่องของการที่จะไปขโมยตัดไอ้พวกสายเคเบิลสาย สัญญาณต่างๆเนี่ย มันมีมาบ่อยๆเหลือ เกินค่ะคนที่เขาขโมยเนี่ยเขาจะตัดไปแล้วก็ไปเผาใช่ไหมคุณเอาทองแดงเนี่ยไปขายคราวนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เขาเชื่อมต่อเลยเชื่อมต่อสายสัญญาณจากตรงนี้ไครับครับอะฮะ ใช่ครับ ครับ ปจนถึงโรงพักแปลว่าถ้าเกิดว่ามีใครตัดปั๊บเนี่ยสัญญาณมันจะดังที่โรงพักเลยแล้วรอบ นี้ค่ะตำรวจมารวบตัวได้ อืม
ถึงบอกว่าข่าวนี้มันต้องอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ก็ก็ทำทำแบบย่ามใจอะใจเย็นมากเลยนะ นั่งลงตรงริมริมทางเท้าริมถนนสารคามกมลาไสยที่มหาสารคามเนี่ยดูลาดเราอยู่แป๊บหนึ่งนะคุณรถก็ผ่านไปผ่านมาอะเขาหายไปจากกล้องแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม อันนี้ปลอดคนปลอดรถราแล้วลุกขึ้นแล้วคนนี้เขาทำอะไรฮะมานั่ง พิงเสาก่อน เออ ครับ แล้วคุณผู้ชมดูเขาทำอะไร

แล้วตอนไปจับตัวนางเสาเดือนเนี่ยเจอของกลางเพียบเลยสามสิบกว่ารายการ
ทีนี้สอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสามคนเขาก็บอกว่า
พอเอาสายเคเบิ้ลไปขายได้เป็นเงินสดมาแล้วเนี่ยนะ
จะเอาไปซื้อยาเอามาเสพกัน
แล้วช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะแก๊งนี้เขาทำมาแล้วสิบแปดครั้งค่ะ
ทำทั้งที่อำเภอเมืองมหาสารคามที่โกสุมพิสัยที่อำเภอกันทรวิชัย
มูลค่าความเสียหายนะคุณผู้ชม สามแสนสองหมื่น บาท
อันนี้คือความเสียหายแบบล้วนไม่ได้รวมค่าติดตั้งสายเคเบิ้ลต่างนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็นำทั้งสามคนเนี่ยมาแถลงข่าวแล้ว
คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเงยอยู่เนี่ย
ไม่ใช่จะไปซ่อมสายไฟนะเขาเอาตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก็แน่นอนค่ะต้องส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นี่คนอื่นเขาเดือดร้อนนะแล้วก็ก่อเหตุมาแบบเป็นสิบครั้งแล้วอะ